พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงวัยห้าสิบปีคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวตัดหน้ากระบะนะคะ
สุดท้ายเนี่ยมันเกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้น
แล้วเธอก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับเอาไว้ได้
มีหลายมุมด้วยนะคะจังหวะนี้ค่ะคือเธออยู่เลนซ้ายสุดแล้วก็ เหมือนจะเลี้ยวเข้าซอยหรือว่าจะเลี้ยวกลับรถนี่แหละค่ะ
แต่ว่าจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยปรากฏว่า กระบะมาทางตรงเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วก็ชนเข้าไปเต็มแรงเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนที่เป็นถนนหมายเลขสองศูนย์สองสายชัยภูมิบัวใหญ่นะคะปากทางเข้าบ้านหนองย่ารังกาในตำบลโพนทอง
ตอนแรกเนี่ยเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชัยภูมิแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะคะ
เธอชื่อนางราตรีสิทธิ์มือขวาอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ เป็นชาวโพนทองนี่แหละค่ะ ในที่เกิดเหตุพบมอเตอร์ไซค์ Honda Super Cub สีเขียวขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน สภาพก็คือพังยับเยินเลยนะคะ
ใกล้กันมีกระบะวีโก้สีฟ้าทะเบียนกไก่งองูแปดสี่ห้าชัยภูมิมีนายธวัชชัยแสงจันทร์วัยสามสิบแปดปีชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นคนขับค่ะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
ปั๊มหัวใจอยู่กลางถนนนะคะก็ตกใจแล้วก็ โกรธนะคะก็ตะโกนร้องโหวกเวกโวยวายแล้วก็ปรีจะเข้าไปทำร้ายร่างกายนายธวัชชัยคนที่ขับกระบะนะคะซึ่งกล้องจาก
ของเจ้าหน้าที่ก็จับภาพเหตุการณ์ตรงนี้เอาไว้ได้ด้วย
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมเหตุการณ์เอาไว้ด้วยค่ะ
ทีนี้นายคมก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ภรรยาเขาเนี่ยก็ขี่รถออกจากบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละ

ส่วนตัวเขามองว่าเพราะกระบะนั่นแหละที่ขับมาเร็ว
ก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้
นายธวัชชัยคนขับกระบะก็บอกนะคะว่า
คือเขาขับมาเขาก็ดูแล้วนะว่าตรงแยกมันไม่มีรถเลย
มีแค่รถทางเลนขวาที่จะเลี้ยวกลับรถเท่านั้น
แต่พอถึงจุดเกิดเหตุก็เห็นรถของผู้ตายเนี่ยเลี้ยวออกมาพอดี
เขาก็ตกใจมาก

เท้าที่มันอยู่ที่คันเร่งมันก็เลยยิ่งไปกดคันเร่งรถก็เลยพุ่งไปเลยค่ะ ก็มองซ้ายอยู่ว่า
เห็นแต่รถขวาที่ว่ารถไอ้เขากำลังตีโค้งออกมาผมก็เลยมอง มองซ้ายแล้วมองขวาก็เลยขยับ ก็ขี่มาปกติพอถึงที่เกิดเหตุก็เห็นแกขยับมา ตรงข้างหน้าแล้วผมก็ตกใจก็ ลักษณะว่าแต่คันเร่งตกใจฮะ แล้วก็ พอถอนได้ก็มาเหยียบเบรกก็มครับ อ๋อาถึงตรงนี้ฮะ
ตำรวจสภเมืองชายภูมิก็เชิญตัวคนขับกระบะมาสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนร่างผู้ตายก็ถูกส่งต่อให้ญาติรับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาตั้งแต่ช่วงดึกเมื่อวันเสาร์แล้วค่ะ
แล้วก็มีพิธีชาปนกิจบ่ายสามโมงวันนี้นะคะ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิดที่มีการเปิดเผยวันนี้ก็จะถูกนำไปประกอบสำนวนคดีด้วยนะคะ
เพราะว่ามันก็เป็นคดีทางอาญาที่ต้องดูว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดเหตุจากความประมาทของใครยังไงกันแน่
แล้วก็ถ้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีรถกระบะข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยค่ะ